คุณผู้ชมฮะถ้าเวลาทำเงินหล่นเนี่ยเราทำยังไง?
แล้วก็เอื้อมมือ เออ เอื้อมมือลงไปหยิบ แล้วถ้าเงินหล่นจากผามออีแดง ก็เก็บ ฮะ
เฮ้ย มันตัดอย่างนี้เลยนะผาบอยแดงอะ เก็บยังไงอะ ดูเจ้าหน้าที่หน่อย
ตอนนี้เราลงมาช่วยนักท่องเที่ยวนะครับ ต้องแจ้งท่านนิดหนึ่งว่าเราไม่ได้
ขโมยตังใครนะครับ คือตังนักท่องเที่ยวที่ถูกลิงเขาแย่งชิงลงมานะครับ
จะเห็นว่าเยอะมากนะครับนี่อันนี้แบงค์พัน นะครับ
อันนี้ผมจะเก็บไปคืนเจ้าของเขานะครับ อุ้ย นี่เขาต้องถ่ายไว้ด้วยนะ
พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตเพื่อความบริสุทธิ์ใจ ก็คือให้รู้
แบงค์ร้อยก่อนแบงค์พันก่อนนี่พี่ต้องเก็บไปอีกกี่ใบแล้ว
ทั้งหมดมันเท่าไหร่เนี่ย เหรอ โอ้ย เป็นหมื่น ครึ่งแสน
ถามว่าฝีมือใครมาทำตกแบบนี้ ลิงฮะคุณผู้ชมฮะ
มันไปเอาตอนไหนอะ ลิงผาหมออีแดงคือมันหิว
แล้วไง ลิงพวกนี้เป็นลิงป่าแล้วมันหิวมันก็หาอาหารพอหาไม่ได้
มันฉกกระเป๋าคนนู้นฉกกระเป๋าคนนี้ แล้วพอฉกมันคุ้ยหา
มีอาหารเปล่าวะมีอาหารหรือเปล่าพอไม่มีมันโยนกระเป๋าทิ้ง
ต้องโรยเชือกลงไปแบบนี้นี่เมื่อวันพุธที่ผ่านมายี่สิบเอ็ดธันวาคมครับ
ฮะ เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารที่โรยตัวลงไปด้วยความสู
งร้อยเมตร โอ้โหดูภาพเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะ ไอตอนเราดูวิวนะ ครับ
เออวิวสวย แต่ถ้าต้องโรยตัวลงไปเนี่ย ก็สวยนะ แล้วดูสิต้องเอาแบบ เสียว
โรยตัวลงไปเก็บตังค์ เออแล้วตอนที่โรยตัวลงไปอย่างที่เห็น
คือภาพเมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่ต้องไลฟ์ไปด้วยไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดีย
ให้ทุกคนได้เห็นภาพคือให้เจ้าหน้าที่ด้านบนก็ได้เห็นภาพด้วย
เห็นภาพความคืบหน้าว่าอ่าโรยตัวลงมาถึงพื้นดินแล้ว
แบงค์กี่ใบเจอธนบัตรกี่ใบค่อยเก็บค่อยเก็บ
ที่ร่วงตามพื้นมาเนี่ยไม่รู้มาจากคนเดียวหรือว่าหลายคน
เพราะนี่มันครึ่งแสนเลยนะคุณผู้ชมเกือบเกือบห้าหมื่นบาท
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะประสานคืนทรัพย์สินทั้งหมดให้กับนักท่องเที่ยวครับ
คุณผู้ชมมาดูลักษณะนิสัยของลิงป่าหน่อย
คือทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวเลยนะ
อย่าไปให้อาหารลิงป่า แล้วก็ต้องระวังสิ่งของมีค่าทุกชนิดด้วย
คือลิงป่าเนี่ยมันมีทั้งแบบน่ารักน่ารักหน่อย ซุกซนซุกซนแบบพี่น้ำแข็ง ค่ะ
แล้วก็มีดุร้ายแบบพี่เบิร์ต เออไอ้แบบดุร้ายเนี่ย มันก้าวร้าว เหรอ อ่า อ่าก้าวร้าวก้าวร้าว
เวลามันอยากได้อาหารเนี่ยพอนักท่องเที่ยวให้มันก็ไม่ว่าอะไร
แต่เมื่อไหร่มันไม่ได้นะหัวฟัดหัวเหวี่ยงมันจะเอาให้ได้
ผมเนี่ยผมเนี่ยก้าวร้าวแค่หัวฟัดหัวเหวี่ยงนะผมมีน้องคนหนึ่งนะ
มันเดินมาจับมือแล้วจูงหายไปเลย เดี๋ยวก่อนจูงอะไร

นี่แหละต้องระวังไว้ด้วยไปเที่ยวผาหมออีแดงไปให้อาหารสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย
คือไม่ใช่เฉพาะผาหมออีแดงเท่านั้นนะสารพระการนะครับ

เขาสามมุกโทษนั่นแหละแถวนั้นก็เหมือนกันคุณผู้ชมอย่าไปนะ
พี่เบิร์ตแล้วพวกอะไรอะหมวกเอยหมวกปีกแว่นตา
โอ้โหกุชชงกุชชี่ล่ะลิงได้เอาไปใส่
ถือมือถืออยู่เจอลิงแบบพี่เบิร์ตเข้าไปขอไลน์เลยนะ